ตัวแสดงละครนอกจากเรื่องขุนช้างขุนแผนได้แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนทั่วไป
ซึ่งนอกจากตัวแสดงจะใช้ทักษะการแสดงการร่ายรำสื่อสารให้ตรงกับเนื้อเรื่องแล้ว
ยังแสดงภาษากายสื่อสารถึงอารมณ์ความรู้สึก เช่นตอนขุนแผนพานางวันทองหนี
ที่มีตัวแสดงสำคัญอย่างขุนแผนในชุดทหารที่ต้องแสดงบทบาทความเป็นทหาร
และมีภาษณะเป็นม้าสีหมอก ซึ่งละครนอกสามารถแสดงความตลกขบขันสนุกสนาน
ด้วยการใช้ม้าตัวแสดงที่เป็นคน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน